หลานอายุสิบสามหลานสาวนะขี่มอเตอร์ไซค์ไป

ผลุดลุกขึ้นมาแล้วก็รีบไปดูหลาน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดเลยค่ะ

ร้านทรงทาง

สุภาพ
ตอนหน้า
มูล

โอ้โห คนไหนนะ คนไหนที่เธอบอกว่า เมื่อก่อนต้องใช้ไม้เท้า
ฉันเห็นเขาเดินกันทุกคนเลยเดินเองทุกคนเลย
เสื้อน้ำตาลนุ่งผ้าถุงลูกศรเหลืองที่ชี้เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ

ไม่มีไงแล้วเดินมาไกลตั้งเท่าไหร่อะ
ญาติญาติทุกคนตอนนั้นก็โฟกัสไปที่หลานวัยสิบสามไง
อย่าไปทักนะอย่าไปทักแกเดินได้แล้วอย่าไปทัก
แล้วนี่ต้องมารีบพยุงรีบประคองเลยค่ะ
คือด้วยความที่ทุกคนห่วงหลานหมดเลย
แล้วเห็นไหมล่ะสภาพตอนแรกคือหลานสาวขี่มอเตอร์ไซค์
มาดีแท้แต่ว่ารถมาชนท้าย
หลานตีรังกากระเด็นมาแบบนี้นี่ดูจังหวะนี้อีกทีหนึ่งโอ้โห

พุ่งชนมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
อันนั้นอะไรอะกันชนหน้าเหรอฉีกเลยเหรอ โอ้โห ใช่ใช่
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้เลยนะคะ
แล้วมันเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าบ้านไง
เนี่ยโดนชนท้ายมอเตอร์ไซคันนี้โดนชน
จนกันชนหน้าเขาแตกยับเลย
คนขี่คือหลานสาววัยสิบสามปีก็กระเด็นตีรังกาถลายไปกับถนน

คุณยายเมื่อกี้เสื้อน้ำตาลนุ่งผ้าถุงอายุเจ็ดสิบหกแล้วค่ะ
ฝืนไปดูหลานที่ได้รับบาดเจ็บ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรีนะคะ
นักข่าวของเราก็ต้องลงพื้นที่ไปหน่อยไปที่บ้านหลังนี้นี่แหละค่ะ
เจอมอเตอร์ไซค์ของหลานวัยสิบสามคันที่ถูกชนแล้วนี่
นี่คุณยายเห็นไหมปกติคุณยายต้องมีไม้เท้าอยู่ในมือตลอดเลย
อันนี้คือคุณยายทองหยาดนะคะ อายุเจ็ดสิบหกปีเป็นห่วงหลาน
คุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าโอ๊ยวันนั้นน่ะหลานออกไปซื้อของ
ฉันก็ไม่รู้หรอกหลานจะกลับมาเมื่อไหร่แต่ห่วง
ฉันก็เลยนั่งรอหลานอยู่หน้าบ้านได้ยินเสียงโครม
รีบลุกเดินออกไปลืมใช้ไม้เท้าไปเลยค่ะ
เดินได้ไปสักพักหนึ่งจนที่เหลือ

ลืม ตกใจ ตกใจ อืมเป็นห่วงหลาน เออเป็นห่วงหลานกะว่าหลานมาพอดีเด้
หลานก็มาจับนี่อีกคนนึงก็ไปนั่งอยู่รถ นั่งอยู่รถแล้วที่นี่ก็
เขาก็เอายามาให้ดมเขาก็บอกว่ามันบอกเป็นอย่างมันบอกเป็นอย่าง
มันบ่เป็นหยังหลานยายบ่เป็นหยังยายบ่ต้องกลัว
นี่เชื่อยังเชื่อคำที่พูดว่าใจเป็นนายกลายเป็นบ่าวยัง
นี่ใจบันดาลแรงใช่ไหม ใช่นี่ไงใจเป็นนายกายเป็นบ่าวอะ
สั่งกายได้ อารมณ์เดียวกันกับอันนั้นไหมอะเวลาที่แบบเกิดเหตุไฟไหม้บ้าน
ใช่ ขนนู่นขนนี่ได้หมดเลย ยกถัง อันนี้ก็อารมณ์ห่วงหลานมาก่อนเลยอะค่ะ นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะก็พาหลานวัยสิบสามไปส่งโรงพยาบาล
เบื้องต้นเนี่ยอาการหลานเป็นยังไงปลอดภัยแล้วบอกเป็นอย่างจริงเนี่ยนะคะ
แล้วก็คดีนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องให้ตำรวจนะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเลย
ตกลงกันที่โรงพักอีกทีหนึ่งนะคะ ดอม พี่ขอให้ใช้ใจ เป็นนายกลายเป็นบ่าว ครับ
อย่าใช้อะไรนะ ใจบันดาลแรงนึกถึงอยู่คนเดียว
หงุดหงิดแต่เช้าเลย หงุดหงิดเลยไม่รู้ทำไม ทำไมอะ
แต่ขอให้คุณยายทองหยาดเนี่ยสุขภาพแข็งแรง ขอให้เดินเหินสะดวกเลย อ๋อ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อย ใจบันดาลแรงนะ